เอาดูเรื่องของพายุกันบ้างดีกว่าค่ะมีพายุฝนแล้วหอบลูกเห็บ
ไปตกในพื้นที่จังหวัดสุรินโค้นต้นไม้ทับสายไฟฟ้า
คือบ้านเรือนประชาชนเสียหายเยอะมากแม้แต่บ้านของนายกอบตโชคนาสาม
โดนพายุซัดจนหลังคาบ้านปลิวเลยค่ะไปดูคลิปหน่อย
พายุโอ้ ในรอบหลายสิบปีครับ เออ
รอบหลายสิบปีที่มาอยู่ถนนหัก ไม่เคยเจอ

คือลมมันแรงมากจริงอย่างที่
เห็นในภาพเลยค่ะพายุฝนก็มาลมก็แรง

บ้านเรือนชาวบ้านแล้วก็บ้านเรือนหลายหลังเลย
เนี่ยเด็กแตกตื่นกลัวกันน่ะนะคะ
อกจากนี้ที่สำคัญเลยที่น่ากลัวกว่าลม

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลโชคนาสามอำเภอประสาทจังหวัดสุรินท

ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่อบตโชคนาสาม

เขาก็ต้องนำรถเครนพร้อมเครื่องเลื่อยยน
ไปตัดต้นไม้ที่ล้มทับบ้านเรือนชาวบ้านออก
แล้วก็ต้องช่วยรื้อช่วยเก็บซากหลังคา
บ้านเรือนชาวบ้านที่ถูกแรงลมพัดพังเสียหาย

โดยมีการสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น
เพื่อจะแจ้งต่อจังหวัดในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนต่อไป

มีบ้านประชาชนได้รับความเสียหายถึงกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า หลังคาเรือนนะคะ
หลังถูกแรงพายุพัดหลังคาบ้านหาย
ปลิวไปตกทุ่งนาไกลกว่าสองร้อยเมตรก็มี

ซึ่งหนึ่งในนั้นคือบ้านของนายจันทองธนงตน
เป็นนายกอบตโชคนาสามนี่แหละ
และยังมีต้นไม้ใหญ่ถูกพายุลมพัดถล่มอย่างรุนแรงเนี่ย
้นล้มแบบถอนรากดึงมาเลยนะคะ
ประมาณสี่สิบห้าสิบต้นได้ที่ล้มอะค่ะ
ตอนนี้หน่วยงานอยู่ระหว่างสำรวจค่าเสียหาย

หน่วยป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด

อย่างเร่งด่วนต่อไปนะคะ